ถึงเรื่องกินเบรกนี้ตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอน
เพราะอยู่ในช่วงของตลอดกิน
นี่จะพาไปที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ไปจ้า กับร้านนี้ครับร้านอาหารร้านเรือนไทย
บอกเลยว่าอร่อยเด็ดแล้วก็มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์
ของชาวจังหวัดสุพรรณบุรีอย่างแท้จริง
รสชาติเด็ดขนาดไหนแล้วอยู่ที่ไหนของจังหวัดสุพรรณบุรี
ติดตามเลยในช่วงของ ตลอดกิน ตลอดกิน
คุณผู้ชมครับช่วงนี้ยังหน้าฝนอยู่อะเนาะ
ฝนเนี่ยตกทุกวันเลยครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนตามฤดูกาล
แดดครับแดดเปรี้ยงแบบนี้
ก็ทำให้อากาศมันร้อนได้ทุกวี่

แต่คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าผมออกมาข้างนอกแบบนี้

เฮ้ยบอกเลยนะว่าผมเนี่ยไม่ร้อนไปตามอากาศข้างนอกนะครับ

สามารถช่วยกรองรังสีอินฟาเรท
ที่จะเข้ามาทำร้ายสุขภาพผิวของผู้โดยสารได้ดีเลยทีเดียว
แถมยังช่วยลดอุณหภูมิในห้องโดยสารได้อีกนะครับ

อุณหภูมิร่างกายปกติ
เข้ามาแล้วนะครับกับร้านอาหารเรือนไทยสุพรรณบุรีครับ
เป็นร้านอาหารที่ต้นไม้เยอะมาก
แล้วที่สำคัญเรื่องของรสชาติอาหารขึ้นชื่อลือชาเลยนะครับ
เป็นอาหารพื้นบ้านพื้นถิ่นไทยภาคกลางสุพรรณบุรีแบบโบราณ
แต่ก่อนรสชาติยังไงปัจจุบันก็ยังรสชาติแบบนั้นครับ
เขาเคยมาทานอาหารที่นี่กันแล้วด้วย
เพราะฉะนั้นวันนี้ตลอดกินต้องไปพิสูจน์ความอร่อยกัน

คุณผู้ชมครับและตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะ
สวัสดีครับพี่เจี๊ยบครับ โอ้โห สวัสดีค่ะ
เห็นบอกว่าร้านเราเนี่ยเป็นร้านเด่นร้านดังในสุพรรณบุรีเลย

นี่ครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราเลยต้องบุกมาที่นี่
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยอยากจะรู้เรื่องของรสชาตินะครับ
รสชาติอาหารทำไมเราถึงเลือกเป็นแบบอาหารพื้นบ้าน

สูตรของพ่อครัวที่ที่เขาทำคนแรกเนี่ยค่ะ
คืออร่อยไงคะแล้วก็ให้เขาสอน
เพราะว่าเขาทำไม่ไหวด้วยความที่อายุเยอะ

ตอนนี้ก็เยอะมากแล้วค่ะบางคนเสียไปแล้วค่ะ
โอ้โหเนี่ยครับความเก่าแก่โบราณ
ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณปู่คุณยายนู่นเลยเนาะ
ทำไมร้านนี้ถึงดังเพราะอะไรรู้ไหม
เขาบอกว่าคนเด่นคนดังแขกระดับ วี ไอ พี ระดับโลก
ก็เคยมาทานที่นี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยฮะ ใช่อย่างอย่าง
เจ้าชายอาคิชิโน่ของของญี่ปุ่นก็เสด็จมา
น้าแอดคาราบาวนี่มา คนสุพรรณ โอ้น้าแอดอยู่แล้วคนสุพรรณ
เอางั้นอยากจะรู้ถึงเมนูต่างที่วันนี้พี่เจี๊ยบ
พร้อมแล้วก็ภูมิใจจะนำเสนอฮะ เฮ้ย ค่ะก็จะมีแกงคั่วปลาสลิดใบ ชะพู
เน้นปลาสลิดที่ที่เราทำของเราเองเนี่ยค่ะ
เพราะว่าแทบจะไม่มีคนทำเป็นแกงคั่ว
แล้วก็จะมีสายบัวผัดมันกุ้ง
คือผัดสายบัวมันก็ดูเหมือนง่ายๆแต่อันนี้ของของเราจะใช้มันกุ้งที่เคี่ยวและเคี่ยวเอง
ทั้งหมดทั้งมวลพูดถึงแล้วก็น่ากินน่าทานทั้งนั้น เดี๋ยวไปทานกันเลยครับ ค่ะ
โหแต่ละเมนูน่ากินน่าทานคุณเชื่อไหม
วางลงมาปั๊บเนี่ยกลิ่นเนี่ยหอมเตะจมูกขึ้นมาเลยนะ
คุณผู้ชมนี่อยากให้ดูนี่แกงคั่วปลาสลิด
ให้ดูปลาสลิดนะ เนี่ย อย่างเงี้ย โอ้โห ราดกับข้าวงี้เลยครับ
นี่ครับโอ้โหเอาใครชอบผัก
เยอะๆราดลงไปเลยโอ้โห น่ากินน่าทานมาก อืม
แกงคั่วเขารสชาติเข้มข้นมากเลยนะมีทั้งชะอมแล้วก็ใบชะพูอันนี้ผมชอบมากเลย
แล้วเนื้อปลาเขาดีนะไม่ได้เค็มมากจนเกินไปแต่มันหอมครับ
รสชาติดีทานกับข้าวสวยนี่เข้ากันมากครับ
ส่วนจานนี้อยากให้ดูสีสันดีมากเลยคุณผู้ชม
สีสวยคือเป็นการผัดแบบผัดด้วยแบบมันกุ้งจริงแล้วดูกุ้งเขา
ตัวอย่างงี้ อ้าวขออนุญาต ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะ ตัดตัวกุ้งออกมาก่อนเลย
นี่ตามด้วย สายบัวครับสักสองชิ้นนะ อย่างเงี้ย

อร่อยมากคือตัวสายบัวมันรสชาติเนี่ยนะ
มันจะมีความกรุบของมันอยู่อะครับคุณผู้ชมแล้วก็ได้รสชาติของสายบัวจริง
ไม่ได้ผัดจนเละจนเกินไปแต่ผมว่าตัวสายบัวมันยังมีความกรุบซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของมัน
แล้วที่สำคัญ มีความหอมมันของมันกุ้งด้วย โอ้โหเข้ากันกับข้าวสวยร้อนๆดีจริงๆ

สำหรับการเดินทางมาที่ร้านเรือนไทยจากหอนาฬิกาบรรหารแจ่มใสขับไปตามถนนมาลัยแมน
เจอสี่แยกแรกให้เลี้ยวขวาเข้าถนนประชาธิปไตยตรงมาประมาณแปดร้อยห้าสิบเมตร
หลังจากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยมาอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ก็จะเจอกับร้านเรือนไทยอยู่ทางซ้ายมือแล้วล่ะครับ
นี่ครับพี่เจี๊ยบครับขอบคุณมากเลยนะครับ
สำหรับในวันนี้นะครับตลอดกินมาชิมถึงที่นี่ต้องบอกเลยว่าร้านเรือนไทยสุพรรณบุรีอร่อยจริงเด็ดมาก
โอ้โหสุดยอดเลยคือร้านนี้เขามีคนดังไปกินด้วยใช่ไหมคะ
ใครคะ คือ มีมีน้าคนนี้ น้าประตูฝืด น้าแอ
พอแล้วไปเอาน้ำมันมา

ไปเอาน้ำมันมาหยอดฝืดดังขนาดนั้นอะ
เดี๋ยวแฟนคลับคาราบาลนะแอดเขาจะโกรธให้ขอโทษนะครับแซวเล่นนะหยอกกันหยอก
เออแต่ร้านดังจริงมีโอกาสก็แวะเวียนไปทานกันได้นะจ๊ะ